ตัด ก็ให้แอดคุณหมอให้แอด

ก็ผ่าตัดวันที่ยี่สิบเจ็ดแล้วไอ้

ทำให้ด้านขวาของน้องชา

เอาให้ถึงที่สุด

ให้จ่ายเป็นจำนวนเงินแสนนึงแล้ว

มีจ้ะมีจ้ะ

ให้ลบโพสต์แล้วก็ห้ามโพสต์อีก
งั้นจะขู่ไม่งั้นจะขึ้นแบบจะฟ้องอะค่ะ
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมค่ะความคืบหน้าล่าสุดของข่าวนี้นะคะ
ตำรวจทำงานไวนะคะคุณผู้ชมเพราะว่าตอนนี้ได้ตัวคนที่ลงมือก่อเหตุแล้วคือ
คุณกัญจนาสินประเสริฐนะคะสาวหล่อที่ก่อเหตุนะคะ
แล้วก็จากก่อนหน้านี้เนี่ยมีข่าวออกมาว่าหนีนะคะ
แล้วก็ล่าสุดนี้ข่าวที่ออกมาในช่วงที่ผ่านมาเมื่อไม่นานนี้เองนะคะ
บอกว่าสามารถจับตัวได้แล้วนะคะโดยไปจับตัวได้ก็ไปพักผ่อนที่บ้านเกิดเธอนั่นแหละค่ะ
ก็คืออยู่ที่สุโขทัยนะคะโดยตำรวจที่อำเภอศรีสัชนาลัยนะคะ
สพบ้านแก่งนะคะเป็นผู้ที่นำกำลังไปเชิญตัวมานะคะ
แล้วก็เจ้าตัวเนี่ยก็บอกว่าไม่ได้หนี
ก่อนหน้านี้ก็ยังเข้าพบตำรวจที่สนพหลโยธินแล้วก็มาพักผ่อนที่สุโขทัยนะคะ
แต่อย่างไรก็แล้วแต่ก่อนหน้านี้ข่าวที่ออกมาคือว่า
ตำรวจขอ อนุญาตศาลออกหมายจับไม่ได้ออกหมายเรียกนะคะ
คือขอออกหมายจับเลย
วันนี้เดี๋ยวเราจะค่อยไล่เรียงคุยกันนะคะคุณผู้ชมโดยเฉพาะจากความคืบหน้าของตำรวจ
ว่าจะเป็นตำรวจนครบานนะคะหรือว่าตำรวจในพื้นที่สุโขทัย
แม้กระทั่งผู้เสียหายเองคุณฟางพิมพิไลนะคะแล้วก็คุณแม่ของเธอนะคะ
แต่ว่าเบื้องต้นมีประเด็นที่ถูกเปิดขึ้นมาเพราะว่าเป็นประเด็นดราม่าในการถกเถียงกัน
ว่าคนที่ยืนอยู่แล้วไม่ให้การช่วยเหลือเนี่ยผิดไหมทำไมยืนอยู่ตรงนั้นเป็นเป็นผู้ชายแท้ถึงไม่มาช่วยเหลือ
ไม่ว่าจะเป็นคนที่อยู่ด้านในคือไกลกล้องหน่อยเนี่ยนะคะกับคนที่อยู่ใกล้กล้องหน่อยคือคนที่ถ่ายคลิปเอาไว้ด้วย
แต่ก็มีการพูดคุยกันแล้วค่ะคุณผู้ชมค่ะว่าสภาพการมันเป็นอย่างนั้นสภาพการเป็นอย่างนี้
อีกหนึ่งท่านที่จะคุยกับเราในรายการคือเพจทนายคลายทุกข์นะคะอาจารย์เดชากิติวิทยานันท์สวัสดีค่ะ

อาจารย์เอาเบื้องต้นก่อนนะคะคือเป็นเรื่องปกติที่เป็นอำนาจของตำรวจใช้ดุลพินิจได้ว่าเวลาไปขอหมายสารไม่จำเป็นต้องขอหมายเรียกก่อนก็ได้ใช่ไหม
ไม่จำเป็นครับถ้าโทษจำคุกเนี่ยเกินสามปีเขา เรียกว่าคดีอาญาร้ายแรง นะครับไม่จำเป็นเลยครับ อ่าค่ะ อ่า
คือตำรวจจะขอโดยที่แบบต้องไปขอสารว่าเป็นขอหมายจับเลยเพราะว่าคือดูโทษของข้อหาที่จะกล่าวหาเขาใช่ไหมคะ

แล้วต้องดูไหมว่าพฤติการจะหนีไม่หนีจะไปกวนพยานไหมจะไปขู่พยานหรือเปล่า

ดูแค่โทษ ของข้อกล่าวหา ครับแค่ นั้นเอง

อาจารย์ข้อกล่าวหานะตอนนี้เนี่ยนะคะ เบื้องต้นที่ข่าวออกมาคือเป็นข้อหาทำร้ายร่างกายผู้อื่นจนได้รับบาดเจ็บสาหัส

มีอะไรที่จะใช้เป็นข้อกล่าวหาเพิ่มเติมได้มากกว่านี้ไหมคะถ้าดูจากภาพข่าว
คือมันเคยมีแนวคำพิพากษาฎีกาเนี่ยในกรณีถ้าเกิดใช้เท้าใช้มือใช้ไม้เนี่ยตีบริเวณศีรษะหลาย ๆ ครั้งเนี่ย
อาจย่อมเล็งเห็นว่าอาจจะตายได้อาจจะแจ้งข้อหาเพิ่มในภายหลัง พยายามฆ่าอืม
ครับซึ่งมีโทษจำคุกก็ถึงขั้นจำคุกตลอดชีวิต
ซึ่งเป็นอวัยวะสำคัญซ้ำๆซ้ำๆหลายครั้งดูจากจากภาพเห็นนะฮะ
โดยแนวคำพิพากษาบอกไหมคะว่า
ถ้านะถ้าถ้าไม่มีอาวุธอื่นแต่เป็นมือเป็นเท้าเป็นศอกเป็นเข่าอะไรก็แล้วแต่เนี่ย
กับมีอาวุธไม่ว่าจะเป็นอาวุธใดก็แล้วแต่แตกต่างกันไหมคะ?
ไม่แตกต่างครับถ้าเกิดว่าซ้ำๆอย่างคดีพวกลุมกระทืบ
มีแนวคำพิพากษาดีการก็ถือว่าเป็นการพยายามฆ่า
ถึงแม้ไม่มีอาวุธเลยก็ใช้เท้าใช้มือเป็นอาวุธไง
มันเป็นลูกนัวเนียได้ไหมอาจารย์ถ้าเขาจะสู้คดีกัน
ก็คดีนี้คลิปมันค่อนข้างชัด อ่า
เพราะฉะนั้นจะไปวิ่งล้มคดีหรือทำอะไรเนี่ยยาก นี่พูดตรงๆเลยนะ อ่า
คือแต่ว่าถ้าแบบมันนัวสู้กันอยู่แล้วเป้ายังอยู่ที่ศีรษะ

ก็ถือว่า อาจจะถึงเขาเรียกอะไรเล็งเห็นผลว่าอาจ ตายได้ นะ หมายถึงว่าเห็นผล อ่า อ่า
ตีเข้าไปกระทืบเข้าไปเอาหมวกกันน็อกตีเข้าไปมีโอกาสตายนะครับ ซ้ำๆ นะครับอืม อืม
อาจารย์แล้วการที่ คนอื่นที่อยู่แวดล้อม
ที่อาจารย์เปิดประเด็นขึ้นมาในเพจของอาจารย์เนี่ยนะอาจารย์พยายามจะบอกว่าอะไรคะ
พยายามจะบอกว่าสังคมเนี่ยนะครับเราเห็นคนอื่นเขาถูกทำร้ายเนี่ยมีโอกาสถึงตายได้เนี่ย
เราไม่ใช่ยืนเฉยนะหรือหยิบมือถือขึ้นมาถ่ายแค่นั้นเราไม่ใช่แค่นั้น
เราทำอะไรได้เราก็ทำ นะครับเราไม่ควรกลัวกฎหมายยังบอกเราไม่ควรกลัว อ่า
ไม่ใช่เขาบอกอย่ายุ่งนะกลัวเลยอะไรจะกลัว
คนที่ทำร้ายก็เป็นแค่ผู้หญิงเรียกว่าธอมนั่นเอง อ่า
อาวุธก็ไม่มีปืนก็ไม่มีจะไปกลัวอะไรไม่ควรกลัว
แล้ว คือแต่เราดูด้วยตาเราก็ไม่รู้นะว่าเขาพกอะไรไว้ที่เอว
พกอะไรไว้ในกระเป๋าพกอะไรไว้เรากลัวไม่ได้ด้วยเหรออาจารย์
คือเราไม่ควรกลัวไงกฎหมายบอกเราไม่ควรกลัว
ว่ามันจะเป็นอันตรายจนกับตัวเองมากเกินไป
ไม่ควรกลัวกฎหมายเขียนไว้เลยนะฮะ นะครับไม่ควรกลัว
แล้วใครจะเป็นคนใช้ดุลพินิษฐ์ว่าควรหรือไม่ควรล่ะใครจะไปรู้ล่ะ
พนักงานสอบสวนนะฮะนะครับแต่ถ้าเกิดว่าทุกคนมายืนมุง
นะมีข้ออ้างหมดคีย์การ์ดเสีย อย่างนั้นอย่างนี้เขามาขู่ผม อ่า
อย่ายุ่งนะกลายเป็นไม่มีความผิดต่อไปเป็นไง
เวลาใครเห็นผัวเมียตีกันก็เป็นไงยืนเฉยๆ
รถชนกันมีคนบาดเจ็บก็ยืนเฉย
ในส่วนที่อาจารย์บอกอาจารย์พยายามจะบอกว่า
กลุ่มผู้ชายที่อยู่ไกลกล้องหน่อย

หรือว่าผู้ชายที่มากับน้องผู้หญิงที่เข้าไปห้าม

ผมหมายถึงคนที่อยู่ข้างใน สามสี่ คนที่ยืนอยู่เฉยๆ

ทำอะไรก็ได้เพื่อให้คนร้ายรู้ว่า

เพราะกฎหมายใช้คำว่าไม่ควรกลัว

มันเคยมีคดีที่คนที่ยืนดูโดยไม่ช่วยเหลือ
แล้วถูกตัดสินว่าผิดด้วยเหรออาจารย์?

เราเห็นเขาตกน้ำเราก็สามารถจะว่ายน้ำเป็น
เราอะไรต่างเราก็ไม่ช่วยอย่างนี้ก็มีนะครับมี

เพราะโทษมันจำคุกแค่ไม่เกินเดือน
โทษมันเบาเลยคดีขึ้นสู่สารดีกาน้อย
แต่คดีนี้มันควรจะเป็นแรงบันดาลใจหรือเป็นอุทาหรณ์ว่า
สังคมเนี่ยนะฮะควรจะดูไว้กรณีนี้

แล้วในส่วนของคนที่ยืนถ่ายคลิปอยู่ล่ะ
เพราะว่าน้องผู้หญิงเขาก็ชี้แจงนะคะ
ว่าคือเขาเป็นคนบอกแฟนเขาเองนั่นแหละ
ว่าไม่ต้องเข้าไปเดี๋ยวเขาไปจัดการเองไม่ได้เหรอ?

ผมดูแล้วเขาก็พยายามออกสงออกเสียงนะครับ
พูดอะไรเนี่ยผมว่าได้ทำหน้าที่พอสมควรแล้วนะ

ผมคิดว่าทำตามความจำเป็นแล้ว
ส่วนผู้หญิงคนนั้นที่ไปต่อว่าอันนั้นถือว่าเต็มที่เลย

ทีนี้ค่ะอาจารย์ถ้ากลับมาในกรณีของคดีคดีหลัก

คือน้องผู้หญิงเองให้สัมภาษณ์ไว้เหมือนกัน
ว่าจริงมันก็คือการสู้กันนั่นแหละ

หรือว่าเวลาต่อสู้กันถ้าถึงชั้นศาลเนี่ย

สมัครใจ สมัครใจทะเลาะกันนะครับ เข้าวิวาทอย่างนี้
ไม่ใช่หรอกครับสมัครใจก็หมายถึงว่า
คุณท้าผมผมท้าคุณอันนี้มันไม่ใช่
อยู่ดีไปทำร้ายเขาก่อนแล้วก็พยายามจะทำร้ายเขาอีก
เขาก็เลยเป็นไงต้องป้องกันต้องป้องกันตัวเขาเอง
อาจารย์ค่ะเดี๋ยวขออนุญาตอาจารย์เดี๋ยวเรานั่งกันอยู่ทั้งรายการนะ
เราขอข้อมูลเพิ่มเติมพร้อมกันเลยนะคะอาจารย์
เราคุยกับท่านรองผู้บัญชาการตำรวจนครบานนะคะ
พลตำรวจตรีสมพงษ์ชิงดวง
ให้ข้อมูลเบื้องต้นนะคะว่าข่าวที่ออกมาว่าจับตัวได้แล้วจริง

และตอนนี้กำลังเข้ามากรุงเทพนะคะ

รองค่ะข่าวที่เพิ่งเข้ามาในช่วงเย็นนี้
คือจับได้แล้วที่สุโขทัยใช่ไหมคะ
ชุดสืบสวนของ สนพหลโยธินนะครับได้ติดตาม

แล้วก็หลังจากที่ศาลท่านได้อนุมัติหมายจับเมื่อตอนสักสี่โมงเศษนะครับ
ทางสืบสวนสนพหนเนี่ยก็ได้ประกบตัวนะครับ
โดยร่วมกับสพบ้านแก่งอำเภอศรีสัชนาลัยนะครับ
โดยการประสานงานจากท่านรองผู้ประการ
ท่านพันธุเอกสุธิพงศ์เป๊กทองนะครับก็ร่วมกัน
ขณะนี้จับตัวได้แล้วกำลังชุดสืบสวนของสน.
หลกำลังนำตัวผู้ต้องหามาที่สนพหนครับ

อ่าท่านค่ะสารเพิ่งออกหมายจับให้เมื่อสี่โมงเย็นเนี่ยนะคะ

ครับคือคือคือเราทำคู่ขนานกันครับพนักงานสอบสวนเนี่ยก็รวบรวมพยากฐาน

สั่งการให้ผมลงไปดูแลนะครับและเร่งรัดคดีโดยประสานกับทางท่านผู้คับการ

ก็มีการรวบรวมพยานหลักฐานและฝ่ายสืบสวนก็มีการติดตามตัวผู้ต้องหานะครับ
เมื่อติดตามประกบตัวแล้วสารได้อนุมัติหมายจับพนักงานสอบสวนได้รวบรวม
แล้วก็ผลแพทย์เพิ่งออกวันนี้ว่าผู้เสียหายได้รับบาดเจ็บสาหัสนะครับ
ทางเราก็เลยขออนุมัติหมายจับต่อสารนะครับ
ซึ่งทางท่านศาลกรุณาให้อนุมัติตามคำขอนะครับ
ท่านท่านรองค่ะคือตัวผู้ก่อเหตุเนี่ยนะคะ
ก่อนที่เขาจะเดินทางไปสุโขทัยเขาเข้าพบพนักงานสอบสวนที่สนพหลโยธินแล้วถูกต้องไหมคะ
คือคือคืออย่างนี้ฮะ เมื่อวันที่คืนวันที่สิบเอ่อสิบแปดย่างสิบเก้านะฮะ ค่ะ
ทางศูนย์วิทยุของโรงพักเนี่ยได้รับแจ้งว่ามีเหตุทะเลาะวิวาทนะครับ
จึงได้ไปที่เกิดเหตุนะครับสายตรวจไปที่เกิดเหตุเนี่ยก็พบ
ตอนครั้งแรกเนี่ยเท่าที่สอบถามจากสายตรวจเนี่ย
ก็พบผู้เสียหายนะครับได้รับบาดเจ็บนะครับ
ได้รับบาดเจ็บค่อนข้างจะมากนะฮะก็เลย
ก็ตรวจร่างกายนะครับแล้วก็เสร็จ
แล้วเอ่อทางสายสุดแล้วตอนนั้นเนี่ยเอ่อ
ก่อเหตุยังไม่อยู่ตอนที่สายตรวจไป
หลังจากส่งตัวผู้เสียหายไปที่โรงพยาบาลแล้ว

นะครับแต่ขนาดนั้นเนี่ยเรายังสอบปากคำ
ผู้เสียหายไม่ได้นะครับเพราะว่าอยู่ระหว่างการรักษา
แล้วก็ยังไม่มีพยาหลักฐานที่จะ ควบคุมเขา
เพราะว่าการจับตัวผู้ต้องหาเราจะจับได้ต่อเมื่อความผิดซึ่งหน้า
หรือจับเมื่อมีหมายจับนะครับ
ค่ะอ๋ออย่างนั้นหมายความว่าที่เขาบอก
คือที่ที่สาวหล่อบอกว่าเขามาพบตำรวจก่อนไปสุโขทัยเนี่ย
เรียกว่าไม่นับถูกไหมท่านค่ะ
คือทางเราเนี่ยสายตรวจเนี่ยหลังจากที่ส่งคนเจ็บไปเรียบร้อยแล้วทางทาง
เรายังไม่รู้ว่าผู้เสียหายเนี่ยจะได้รับบาดเจ็บขนาดไหนนะฮะ
ตอนนั้นยังไม่มีภาพที่ ออกมานะครับ แต่ว่าเมื่อมีปราก

สอบและประสานทางแพทย์ขอใบ

ก็ ขอมัดหมายจับศาลเรียบร้อยครับ อ๋อค่ะท่านท่านรองสมพงษ์คะอย่างนี้เท่ากับว่าเขามีพฤติการหนีหรือเปล่าคะ เอ่อถ้าหนีไปต่างจังหวัดสุโขทัยก็ก็น่าจะเชื่อได้ว่านะจากการสืบสวน
ทราบว่ามีน่าจะหลบหนีนะฮะทางทางฝ่ายสืบสวนของสน.
พหนจึงได้ติดตามไปนะครับโดยไปประสานกับทางโรงพักบ้านแก่งนะครับ
ตำรวจเอาข้อมูลจากไหนคะท่านทำไมหาตัวได้เร็วจัง
แล้วก็ไปอายัดไม่ใช่อายัดไปเอาตัวมาได้เร็วจังคะ
อันนี้มันเป็นเรื่องแนวทางการสืบสวนนะครับ

ท่านรองค่ะทีนี้เบื้องต้นเนี่ยตอนที่ไปจับเขาได้
เรียกว่าอะไรไปเชิญตัวมาหรือไปจับตัวมาคะท่าน
คือตอนแรกเนี่ยตอนที่สายตรวจไปครั้งแรกเนี่ยนะครับ
เจอแต่ผู้เสียหายนะครับ แต่ว่าแต่ว่า ยังไม่เจอคู่กรณีนะครับ
แล้วเขาได้รับบาดเจ็บก็มีการประถมพยาบาลเบื้องต้น
แล้วก็ส่งตัวไปที่โรงพยาบาลมงกุฎแจ้งวัฒนะนะครับ
แล้วพอเสร็จแล้วเนี่ยหลังจากที่สักพักนึงเนี่ย
ก็คู่กรณีก็ได้มาอันนี้ทางตำรวจก็เห็นว่า
มี สอบถามจากทางรอพอว่าเนี่ย
อันนี้เป็นคู่กรณีก็เลยเชิญมานะครับซึ่งตรงนั้นเนี่ย
เรายังไม่มีพยาหลักฐานที่ที่จะยืนยันได้ว่าเขาเป็นผู้กระทำความผิดนะครับ
ประสานกับสพตำรวจสพบ้านแก่ง
แล้วไปเอาตัวเขามาที่สุโขทัยตั้งแต่ตอนที่จับตัวได้

เรียกว่าเป็นการจับตัวได้ถูกไหมคะ
ขณะสอบสวนเราก็สั่งการให้สอบสวนเนี่ยรวบรวมพยานหลักฐานนะครับ
สอบปากคำพยานที่เกี่ยวข้องแล้วก็พร้อมเอกสารจากใบรับรองแพทย์
ส่วนฝ่ายสืบสวนก็ดำเนินการสืบสวนประกบตัวของผู้ต้องหานะครับ
พอหลังจากที่พนักสวนได้ขออนุมัติหมายจับทางศาลอาญาแล้วเนี่ย
สืบสวนก็เจอตัว ผู้ต้องหาที่บ้านแก่งนะครับอำเภอศรีสัชนาลัยจังหวัดสุโขทัย
จึงได้ประสานกับทางสพบ้านแก่งนะครับ
โดยท่านภูมิกับบ้านแก่งก็ให้ความกรุณาส่งฝ่ายสืบสวนของสพบ้านแก่ง
ดำเนินการเข้าจับกลุ่มตัวผู้ต้องหาครับขณะนี้จับกลุ่มได้แล้วครับ
กำลังนำตัวส่งมาที่สอนอพหนคืนนี้ครับ
ค่ะซึ่งเบื้องต้นเนี่ยตำรวจบ้านแก่ง
หรือว่าตำรวจพระหลที่ประสานงานกันเนี่ยนะคะ
ได้สอบปากคำเบื้องต้นก่อนที่จะเดินทางมาหรือยังคะท่าน
เขายอมรับไหมเขาเล่าว่าอย่างไรเขาเล่าอะไรให้ฟังบ้างคะ
ในเบื้องต้นเนี่ยเราได้ทำการบันทึกจับกลุ่มนะครับ
ในส่วนของของของผู้ต้องหานะฮะ ก็เอ่อ

ท่านค่ะคือเบื้องต้นเนี่ยนะคะจากการอ่านข่าวเนี่ย
คือข้อกล่าวหาของเขาก็คือทำร้ายร่างกาย
จนถึงบาดเจ็บสาหัสเนี่ยนะคะ
คือถ้าดูจากทั้งกล้องวงจรปิดที่ออกมา
แล้วก็พฤติการอื่นที่บวกเข้ามาเนี่ย

คือข้อกล่าวหาของเขาเนี่ยจะโดนกี่ข้อกล่าวหาคะ

การรวบรวมหลักฐานเนี่ยเราใช้ประสบการณ์ไม่ได้ครับ
เราต้อง ดูตามพยานหลักฐานตามข้อเท็จจริงนะครับ ค่ะ ค่ะ

ผมว่ามันจะเป็นความเห็นส่วนตัวไม่ได้หรือใช้ประสบการณ์ไม่ได้
ต้องดูตามข้อที่จริงและรวบรวมพยากฐานนะครับ

หลักฐานถึงถึงอย่างไรเราดำเนินการไปตามพยานหลักฐานนะครับ
ตอนนี้ตอนนี้ตำรวจสอบไว้กี่ปากแล้วคะ

ค่ะสามปากนี่รวมผู้ผู้ถูกทำร้ายด้วยใช่ไหมคะ

ค่ะแล้วตำรวจต้องสอบเพิ่มอีกเยอะไหมคะท่านคดีที่ว่านี้ค่ะ
เดี๋ยวคงต้องมีการประชุมกันอีกครั้งหนึ่งนะครับ
เพราะว่าเราเพิ่งจับกลุ่มผู้ต้องหาได้นะครับ
ก็คงจะต้องรวบรวมพยาหลักฐานให้แน่นหนานะครับให้รัดกลุ่มที่สุดนะครับ
ค่ะรองรองสมพงศ์ค่ะ
โดยพฤติการของเขาที่ฉันนั่งอยู่กับทนายเดชานะคะ
เรียนขอความเห็นท่านอีกคนนึงด้วยว่า
ลักษณะของการทำร้ายที่หัวเนี่ย
มันมีผลต่อการตั้งข้อหาที่รุนแรงกว่านี้ไหมคะ
คือมันต้องประกอบหลายองค์ประกอบนะครับ
ต้องดูหนึ่งจากผลแพทย์นะครับ
สองดูการกระทำแล้วก็สามอาวุธนะครับ
ซึ่งตรงนี้ตรงนี้เนี่ยมันต้องมันต้องมีการประชุม
แล้วก็ต้องดูดูดูให้ดีครับเราต้องให้ความเป็นธรรมทุกฝ่ายนะครับแล้วก็
การการดำเนินการอะไรก็ตาม
ที่ตำรวจเราเนี่ยจะต้องดำเนินการอย่างตรงไปตรงมา
และตามพยานหลักฐานที่เราได้มานะครับ
เราไม่ใช่ใช้จินตนาการหรือใช้ประสบการณ์ไม่ได้ครับ
เข้าใจค่ะท่านในส่วนของคนที่

เรียนเอาจากความเห็นของทนายเดชานะคะ
อย่างคนที่เป็นผู้ชายสามสี่คนที่ยืนดูอยู่เนี่ย
เขามีสิทธิ์จะถูกตั้งข้อกล่าวหาว่าไม่ให้การช่วยเหลือหรืออะไรอย่างไรบ้างไหมคะ
คือจริงแล้วตามมาตราสามเจ็ดสี่นะครับระบุ
กฎหมายระบุซึ่งเป็นความผิดระบุโทษนะครับ
ผู้ใดเห็นผู้อื่นตกอยู่ในพยานอันตรายแห่งชีวิต
ซึ่งตนอาจช่วยได้โดยไม่กลัวอันตรายแก่ตนเองหรือผู้อื่น

ต้องระวัง โทษจำคุกไม่เกินหนึ่งเดือนหรือปรับไม่เกิน หนึ่งหมื่น บาทนะครับหรือทั้ง จำทั้งปรับ ค่ะ ค่ะ
ซึ่งขนาดเนี้ยอย่างสมมุติว่าเจอคนตกน้ำ

แล้วตัวเองว่ายน้ำไม่เป็นเนี่ยอย่างนี้ก็ไม่ถือเป็นความผิด

เขาพยายามเข้าไปห้ามแต่น้องทางคู่กรณีก็บอกว่าเป็นเรื่องของแฟนทะเลาะกัน
ซึ่งเขาได้พยายามที่จะแจ้งแล้วสายตรวจเราก็ไป
ส่วนส่วนผู้ชายที่มีปรากฏตามคลิปว่าเขาอยู่ข้างในเนี่ย

ก็ถือว่าเป็นพลเมืองดีที่ที่หวังดีต่อน้องเขาแล้วให้แฟนเนี่ยคอยดู
สังเกตว่าช่วงนั้นเนี่ยเขายังไม่มีการทำร้าย

หนึ่งของกล้องวงจรปิดนะครับ อืมค่ะ

ทีต้องให้ความเป็นธรรมทุกฝ่ายด้วยครับ

คาดว่าจะมาถึงพื้นที่ของสนพหนโยธิน

รับรายงานจากลูกน้องเพิ่งออกมาเมื่อสักครู่นะฮะ
และเส้นทางขณะที่ฝนตกเนี่ยก็คงมาเรื่อย
เพราะว่าเราไม่รู้สภาพการจราจรด้วย
ก็คงภายในคืนนี้แหละครับ

ท่านรองยัง สอบปากคำผู้ผู้ต้องหาให้การรับสารภาพ
ก็อาจจะพาไปทำแผนที่ที่เกิดเหตุนะครับ
อันนี้เดี๋ยวต้องดูดูจากการสอบสวนก่อน
ต้องให้ให้เวลาพนักงานสอบสวนเขาได้ได้ได้ได้สอบปากคำ

ขอบพระคุณท่านมากสำหรับรายละเอียดทั้งหมดนะคะ

เดี๋ยวกลับมาคุยมีหลายประเด็นเหมือนกันนะคะคุณผู้ชม

คุยกับผู้เสียหายหรือว่าคนในครอบครัวเพิ่มเติมด้วยว่า

ระหว่างนี้ครอบครัวของผู้ที่ก่อเหตุติดต่อมาหรือเปล่า
ตกลงอะไรกันเพิ่มเติมไหมสักครู่ค่ะ

อาจารย์จากที่ท่านรองผู้บัญชาการให้สัมภาษณ์เมื่อสักครู่นี้

ว่าไปตามกฎหมาย และคาดว่าคาดคาดเอาเองนะคะ

หรือว่าคนที่เข้าไปช่วยหรือคนที่ถ่ายคลิปมา

ก็ฟังตำรวจชั้นผู้ใหญ่พูดอย่างนี้ก็จบแล้ว

นะครับ ที่เขา วิพากษ์วิจารณ์
ที่มีเสียงมีเสียงโต้แย้งกันใช่ไหมคะ
ก็คือเสียงสะท้อนจากสังคมก็ไม่มีราคา

คือตำรวจก็ตำรวจเขาก็ตามกระแสไม่ได้ถูกไหม
เขาก็ว่าไปตามสิ่งที่มันเกิด

ทีนี้ในส่วนของคดีนี้มันไม่ได้มีอะไรซับซ้อนถูกไหมอาจาร

สมมุติว่าสาวหล่อกับน้องผู้เสียหายน้องผู้หญิงเนี่ยนะคะ
สมมุตินะสมมุติระหว่างนี้อาจจะพูดจากันดีขึ้นตกลงกันได้

เรื่องนี้ยอมความได้ไหมคดีลักษณะแบบนี้?
ไม่ได้ครับนะฮะคดีพวกนี้มันเป็นคดีอาญาแผ่นดิน
จะบอกว่าเออไม่เอาเรื่องอย่างนี้ได้ไหม
ก็ไม่เอาเรื่องได้ทางแพ่งทางอาญาไม่ได้

ครับเพราะเป็นอาญาแผ่นดินไงรัฐเป็นผู้เสียหายด้วย
คือแสดงว่าที่ทำร้ายร่างกายยังไงก็ต้องได้รับโทษที่ทำร้ายร่างกาย
ก็ต้องไปศาลแล้วก็ไปคุกต่อแน่นอนร้อยเปอร์เซ็นต์
เรียกร้องค่าเสียหายถ้าตกลงกันได้อะไรก็ไม่ต้องฟ้องแพ่งอย่างนี้ใช่ไหม
นั่นก็เป็นพวกค่าเสียหายทางละเมิดภาษากฎหมายเขาเรียกว่าละเมิด
ซึ่งคนที่จะบอกว่าไม่เอาเรื่องเนี่ยไม่ใช่ตำรวจถูกไหม
คือเขาเรียกอะไรผู้เสียหายต้องเป็นคนบอก
เจ้าตัวต้องเป็นคนบอกหรือว่าครอบครัวหรือต้องเป็นใคร
ก็ตัวผู้เสียหายเพราะอายุเขาบรรลุนิติภาวะแล้ว อา

เพราะฉะนั้นสมมุติว่าเจ้าตัวนะคะสมมุตินะว่าเจ้าตัวไม่เอาเรื่องแล้ว

แต่พ่อแม่พ่อแม่ของน้องครอบครัวของน้องญาติของน้องบอกว่าไม่ได้
เนี่ยอันนี้เป็นใครเป็นคนตัดสินใจ
ตัวถ้าถ้าถ้าตามกฎหมายก็ต้องผู้เสียหายโดยนิตินัยก็คือตัวผู้เสียหาย
เพราะว่าเนื่องจากอายุเขาบรรลุนิติภาวะแล้ว ตัดสินใจตัวเองได้ คนเดียว ใช่ครับครับ

เราจะคุยกันกับผู้เสียหายผู้ที่ถูกทำร้าย
คุณฟังสวัสดีค่ะ ค่ะ คุณฟางถามอาการก่อนเบื้องต้นตอนนี้ ค่ะ สวัสดีค่ะ
อาการเราเป็นยังไงบ้างยังเจ็บยังปวดตรงไหนอยู่บ้างคะ
ก็ยังมีเจ็บปากค่ะ แล้วก็ชาบริเวณปาก ปาก ปากปากบนด้านขวา อืม
แล้วก็จมูกจมูกด้านขวาชาแล้วก็ชาชาไปบริเวณโหนกแก้ม ด้านขวาด้วยค่ะ
ก็คือตอนนี้คือมีมีอาการชาแล้วก็คือชามาได้สักสองสามวันแล้วค่ะ

มาแล้วกี่ครั้งคะ อ๋อไปหาหมอ เหรอนะหนู อ่า ไม่เป็นไรเอาอย่างนี้คือที่ที่จะถามคือว่า
คุณหมอวินิจฉัยเสร็จสับแล้วหรือยังว่าต้องทำอะไรหลังจากนี้อีกบ้างคะ
คือคุณหมอพลาสติกเขาบอกว่าอาจจะต้องมีใส่แผ่นอะไรรอ
เพื่อที่จะไม่ให้ตามันล่วงลงไปลึกเหมือนตาจะตก
อะค่ะเพราะว่ามันไม่มีกระดูกรองแล้วเพราะกระดูกมันแตก ค่ะค่ะ
แล้วก็เดี๋ยวพอดีว่าเมื่อวานไปพบหมออีกรอบหนึ่ง
มีฟันหวิ่นฟันฟันฟันล้าวฟันแตกอะค่ะแตกไปหวิ่นไปนิดนึงคือ
คือคุณหมอก็หลังจากที่หน้าหายบวมทุกอย่างดีขึ้น
ก็ต้องมีเข้าพบทันตแพทย์อีกเข้าฟัน
ต้องต้องมีการใส่แผ่นแทนกระดูกรองลูกตาใช่ไหมคะ
ซึ่งจะเข้าโรงพยาบาลไปคือ ยี่สิบหก กรกฎาคม
แล้วก็เรื่องของทันตแพทย์ก็คือคุณหมอฟันเนี่ยก็จะวินิจฉัย
ของการทำฟันฟันบิ่นฟันแตกฟันร้าวใช่ไหมคะเอ่อ สมองสมองเนี่ย
ชัดเจนหรือยังว่าได้รับการกระทบกระเทือนไหมคะ คือสมองนี่ตอนที่เอ็กซ
วันแรกคือเขาก็หมอก็บอกว่าในสมองไม่มีเลือดข้าง
ไม่มีอะไรค่ะ อืมต้องตรวจซ้ำไหมคะฟาง แต่ก็แต่ก็คือตอนเนี้ย
คือหนูไม่สามารถที่นอนหัวต่ำได้เพราะเนื่องจากด้วยอาการระวมบวม
คือต้องยกหัวสูงอยู่ตลอด หมอนัดตรวจสมองอีกไหมคะ
นัดตรวจไม่นัดแล้วค่ะพี่แต่แต่หนูจะขอเอ็กซาเรย์ดูอีกรอบนึง
เพราะว่าคือณตอนเนี้ยมันพอลงต่ำปุ๊บบ้านหมุนเลย

ตัวหรือส่วนอื่นที่ไม่ได้อยู่บนหัวเนี่ยนะ
ตัวเนี่ยมีฟกช้ำดำเขียวหรือว่าทำอะไรต่อต้องต้องทำอะไรต่ออีกไหมคะ
มีฟกช้ำดำเขียวค่ะแต่ไม่ถึง
แบบว่าต้องได้รักษาหนักก็ว่าทายาประคบเย็นประคบอุ่น

ฟังทราบข่าวแล้วใช่ไหมคะที่บอกว่าจับตัว
ผู้ก่อเหตุได้แล้วนะคะ ค่ะก็มีพี่ๆหลายคน แจ้งมาบอกว่างแล้วค่ะว่าจับได้แล้วเดี๋ยวจะ พาดำเนินอ่าลงมาที่กรุงเทพ
ค่ะฟางคืออย่างนี้ค่ะ
นับตั้งแต่ที่เกิดเหตุนะ

คือช่วงที่คนเริ่มเห็นกล้องวงจรปิดนะคะ
แล้วก็มีการวิภาควิจารณ์กันหลายประเด็น
ในช่วงนี้ตั้งแต่เกิดเหตุจนถึงตอนนี้ที่เราคุยกันนะฟาง
ทางครอบครัวผู้ก่อเหตุหรือแม้กระทั่งตัวผู้ก่อเหตุ
มีติดต่อเข้ามาหาตัวฟางไหมคะ

หลังจากที่พี่สาวหนูโพสต์คลิปลง
ตอนเช้าตอนเช้าเช้าเช้าเช้าวันที่พี่สาวหนูโพสต์คลิป
ก็มีพี่สาวของเขาโทรมาสอบถามอาการหนู

หนูก็บอกไว้ว่าก็ยังเจ็บปากปวดตาอยู่เหมือนเดิม
แล้วเขาก็แล้วเขาก็พูดแบบว่า
ก็เออเนี่ยแล้วไอ้แพลวไอ้พาวอะไรเนี่ย

เหมือนกับว่าก็ไปคุยกันแล้วไปอะไรกันแล้ว
แล้วทำไมต้องมีโพสต์อะไรต่ออีก
ที่โพสต์รูปโพสต์อะไรก็ยอมรับแล้วว่าผิด
แต่ก็นี่ก็ไปคุยกันแล้วแล้วทำไมต้องมีโพสต์ลงอีก
เขาบอกว่าถ้างั้นก็ไปบอกให้ลบซะ
ถ้าเกิดว่ามีอะไรโพสต์อีกก็
เหมือนแบบว่าจะฟ้องกลับอะไรอย่างนี้ค่ะ
ค่ะแล้วหนูว่าไง
หนูก็บอกอ๋อค่ะแล้วหนูก็วางสายเข้าไป อืมตัว
ตัวเขาเองเนี่ยนะคะตัวคนก่อเหตุเองเนี่ย
มีพยายามติดต่อมาหาฟางไหมคะ
ไม่มีค่ะแชทไม่มีโทรไม่มีไม่มีอะไรเลย
คือโทรศัพท์ตอนนี้ไม่มีอะไรเลย
คือหนูสามารถให้ดูได้ไม่มีการเคลื่อนไหวของเขากับหนูเลยอ่า

ไม่มีค่ะหนูก็ไม่มีติดต่อไปเหมือนกันค่ะ
ไม่มีเลยคือให้ดูได้เลย อ่าแต่ว่า
แต่ว่าฟางเองไม่ได้ปิดกั้นการติดต่อ
คือไม่ได้มีการบล็อกไลน์ไม่ได้มีการบล็อก

ค่ะไม่มีหนูไม่ได้ปิดกั้นหนูไม่ได้บล็อกหนูไม่ได้อะไร

คือที่ถามไม่ใช่อะไรค่ะฟังอาจจะทราบมัน
มันก็มีประเด็นที่ว่าเป็นไปได้ไหม
ที่พอต่างฝ่ายต่างอารมณ์เย็นลงแล้วนะคะ

และถ้าสมมุติเกิดได้คุยกันทำความเข้าใจกัน
มันเป็นไปได้ไหมที่คดีโดยเฉพาะทางแพ่งเนี่ย
ก็อาจจะอาจจะคุยกันได้ไกล่เกลี่ยกันได้นะคะ

ว่าเราจะเอายังไงหรือว่ายังไงก็เอาเรื่องทุกทางให้ถึงที่สุด

คือตอนตอนที่แม่หนูมาถึง

พอมาถึงก็มาอยู่ที่ห้องพัก
เขาก็เออเขาก็เห็นสภาพหนูเขาก็ว่าแล้วว่า
ทางนั้นทำเกินจริงทำเกินเหตุอะไรอย่างนี้ค่ะ

กันก็ว่ามา จะ เรียกร้องค่าเสียหายอะไรหรือจะให้รักษาดูแลค่าพยาบาลยังไงก็ก็ว่ากันมาก็คุยกันมาอย่างเงี้ยค่ะแต่ พอดีทางน้าทางแม่หนูก็ไปปรึกษากันน้าหนูก็เลยบอกว่าค่ะ อืม
อ่าแล้วหนูก็เลยว่า อืม ยังไงนะคะ แล้วหนูก็เลยบอกว่าถ้าเอามาคุยกันก็เลยว่า
ก็น้าก็เลยว่าเออถ้างั้นอะ ก็ขอค่ารักษาพยาบาลน้องอะแสนนึง ค่ะ
ค่ะ พอคุยกันเสร็จ พอคุยกันเสร็จแล้วพอช่วงสายๆบ่ายๆก็พากันไปที่สอนอก็ไป
คุยเรื่องนี้กันอีกว่าเรื่องที่ว่าแสนนึงอะไรอย่างนี้ค่ะ
อ่า พอคุยกันไปคุยกันมาเสร็จเขาก็บอกว่า แสนนึงเลยเหรอเพราะ น้องเขาเขา อ่า
ทางนั้นก็ว่าน้องน้องก็ไม่ได้เป็นอะไรสมองก็ไม่เป็นอะไรตาก็ไม่ได้บอด
แสนนึงเนี่ยก็ไม่เยอะไปเหรอ ถ้างั้นก็ให้แค่ห้าหมื่น
ทางนั้นก็บอกว่าให้ห้าหมื่นแล้วทางหนูก็ ก็คือห้าหมื่นอะ
เขาจะจ่ายสดอืมต่อหน้าตำรวจที่สอนอนเลยแต่ถ้าแสนนึงก็
ดำเนินคดีกันไปเลยอะไรประมาณนี้ค่ะ
ก็คือแบบว่าถ้าเกิดว่าให้ห้าหมื่นปุ๊บก็คือเหมือนแบบว่าจะ
ให้ถอนแจ้งความวันนั้นเลยรับเงินสดมาก็
แต่ทางหนูก็ปรึกษากันอยู่นานคุยกับคนนั้นคุยกับคนนี้
เขาก็บอกว่าถอนแจ้งความได้ไงถ้าจะให้เงินก็ให้เงินมา
แต่ว่าจะไม่ถอนแจ้งความอย่างนี้ค่ะ
ถ้างั้นก็ยังไม่เอาเงินก็ยังไม่รับอะไรก็ยังไม่เอา
แจ้งความก็ยังไม่ถอนรอดูอาการน้องต่อไป
ว่ามันจะมีอะไรค่ารักษาอะไรยังไงอีกไหม
แล้วก็พอเสร็จสับอะตกลงไม่รับไม่อะไรกัน
ก็คือวันนั้นก็เหมือนแค่ไปคุยกันที่สอนอต่อจากที่ห้องพัก
ไปคุยกันที่สอนอแล้วก็พอกลับมาที่ห้อง
เขาก็มาส่งหนูที่ห้องก่อนที่เขาว่าเขาจะกลับต่างจังหวัดกัน
อ่าแล้วพอหนูกลับมาถึงที่ห้องหนูก็เลยแบบว่า
ก็คือข้องใจกันเรื่องคลิปนี่แหละก็เล้าหรือให้แม่ให้น้าพากัน
จะไปเอาคลิปไปเอาคลิปอืมแต่จังหวะนั้นก็บวกกับเที่ยง
หนูก็ต้องทานข้าวทานยาก็เลยตอนนั่งกินข้าวนั่งทานยาก่อน
แล้วก็พอทานเสร็จก็สรุปก็พากัน ไปเอา ไปเอาคลิป
แต่พอไปถึงปุ๊บก็ไปเจอทางนู้นเขาอยู่ที่หอพักแล้ว
เขาก็บอกว่าเพิ่งพวกแม่ก็ไปถามว่ามานานแล้วเหรอ
เป็นยังไงทำไมตีกันยังไงอย่างเงี้ยค่ะ ค่ะฟังค่ะ
ฟังค่ะพี่ขอขัดนิดเดียวค่ะเดี๋ยวเวลาเกินนิดเดียว
คือสรุปเนี่ยทางครอบครัวของฟางเนี่ยก็ยังไม่ได้ตัดสินใจใช่ไหมว่า
ว่าจะไกล่เกลี่ยกันเรื่องค่าเสียหายหรือเปล่า

เนื่องจากบรรลุนิติภาวะแล้วเนี่ยนะคะ
คือตอนนี้เราหายโกรธยังอ่าตอนนี้

ตอนนี้ใจหนูดาวมาก

พอยิ่งเห็นคลิปยิ่งขึ้น

หนูก็ไม่ยอมเหมือนกันหนูก็พอหลังจากหนูเห็นคลิป
หนูก็บอกแม่ว่าเอาให้ถึงที่สุดศาลก็ศาล
คือถ้าเราถามกันนะวันนี้นะคะ
คือณวันนี้คิดว่ายังจะอย่างน้อยเนี่ยยังจะยังให้อภัยเขา
ยังเป็นเพื่อนยังคุยกันได้อีกไหม?

ไม่คุยไม่เป็นเพื่อนไม่เป็นพี่ไม่เป็นอะไรกันทั้งนั้นแล้วค่ะ
ฟางค่ะก่อนหน้าที่จะเกิดเหตุการณ์ที่เป็นข่าวนี้เนี่ย
ก่อนหน้านี้เคยทะเลาะกันถึงกับทำร้ายร่างกายรุนแรงบ้างไหมคะ
ไม่มีค่ะมีครั้งนี้ครั้งแรกเลย
ถ้าเขาจะขอคุยกับฟางฟางคุยไหมอะคะ

คุยคุยได้ค่ะแต่คุยต่อหน้าทุกคนเลย
ไม่ให้คุยกับหนูส่วนตัว

เพราะมันก็มีประเด็นที่คนสงสัยเรื่องนี้เหมือนกัน
ฟังน่าจะทราบเหมือนกันเนาะ

เอาละค่ะฟางเราได้ประเด็นจากฟาง
ส่วนความคืบหน้าเขาก็คงตัวนะคะ
ตัวของคนก่อเหตุเนี่ยก็จะมาถึงกรุงเทพภายในคืนนี้แหละนะคะ
ส่วนคดีก็ว่าไปตามคดีอันนั้นอาญา
แต่ว่าเรื่องของค่าเสียหายความเสียหายเรื่องคดีแพ่ง
อันนี้แล้วแต่เดี๋ยวเราค่อยตามข่าวจากครอบครัวฟังอีกครั้งหนึ่งนะคะ
ยังไงฟังหายเร็วแข็งแรงเร็วนะ
ขอบคุณค่ะฟางสวัสดีค่ะ

เดี๋ยวพักกันสักครู่ค่ะเดี๋ยวช่วงหน้ากลับมา
อาจารย์เดชาจดประเด็นไว้อยู่หลายประเด็นเหมือนกัน
ดิฉันอาจจะไม่ต้องถามอะไรเลยก็ได้สักครู่ค่ะ
ค่ะคุณผู้ชมคุยติดพันกับอาจารย์ค่ะตอนโฆษณา

ประเด็นที่อาจารย์อยากจะพูดก่อนเลยคือเรื่องอะไรคดีนี้
คดีนี้นะฮะคือผมอยากให้ คดีนี้
ตั้งข้อหาให้มันเต็มที่เลยตามพยานหลักฐานเนี่ย
เช่นสมมุติว่ามีพยานหลักฐานว่าสามารถจะแจ้งข้อหาพยายามฆ่าได้
ก็อยากให้พนักงานสอบสวนแจ้งอยากให้สอบให้ลึก
เวลาดูพยายามฆ่านี่มันยังไงอาจารย์
ก็ดูจากเจตนานะดูจากการกระทำกรรมเป็นเครื่องชี้เจตนา ค่ะ
เตะซ้ำๆตีซ้ำๆบริเวณศีรษะมันอาจตายได้ไหม
อยากให้พนักงานสอบสวนสอบให้หนักหน่อย
อย่างที่บอกคือเหมือนกับคือสมัครใจเข้าวิวาดกันแบบนี้
มันจะไปถึงว่าฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งจะโดนอะไรนะ

คือเนื่องจากดูพฤติการเนี่ยสมัครใจวิวาสถูกไหม

แต่จะมาถึงที่อาจารย์บอกค่ะว่าอะไรนะ

ก็คุณก็กระทืบเขาอย่างเดียวตีเขาอย่างเดียว

เขากลัวจะโดนตีเขาก็ปัดป้องไง
เอางี้นะเรียนถามลองถามอาจารย์ลองถามแย้งอาจารย์

แต่ลองถามแบบนี้ในแง่ของการสู้คดีเช่น
ก็มีก็อยู่ในข่าวอยู่แล้วว่าคือทะเลาะกัน

สู้ไม่ได้แล้วถูกทำร้ายเนี่ยมันไม่เหมือนกับพยายามฆ่านะอาจารย์

พยายามฆ่าหรือไม่ดูจากพฤติการในการเขาเนี่ย
ในการทำร้ายร่างกายเขาเตะไปที่ศีรษะซ้ำ
อย่างที่อาจารย์บอกแนวคำพิพากษาสารดีกาจะบอกได้

เล็งเห็นผลว่าอาจตายได้ นะครับ อา
อาจารย์แต่อารามว่าคนแบบโมโหอยู่อะ
โมโหอยู่เขาจะคิดทันเหรอว่าจะเตะตรงไหน
จะโดนตรงไหนแล้วจะตายไหมนะเขาจะคิดได้เหรอ?
กฎหมายเขาไม่ได้ดูเรื่องเรื่องว่าเขาคิดอะไรเนี่ย

ซ้ำเนี่ยมีโอกาสตายได้ไหม มีโอกาสตาย อา อา

จะบอกว่าอีกฝ่ายหนึ่งก็สู้อีกฝ่ายหนึ่งก็สมัครใจเข้าวิวาส

อันนี้ไม่ใช่ข้อโต้แย้งที่จะไม่ถูกตั้งข้อหาถูกไหม?
ก็ก็เขาอยากจะต่อสู้อะไรก็เรื่องเขาดิ
ผู้ต้องหาจะโกหกยังไงก็ได้ กฎหมายคุ้มครองไง เข้าใจเข้าใจอ่าเพราะฉะนั้นในแง่ของการสู้คดีเนี่ย ศาลจะเป็นคนชี้เอง แต่ข้อหาต้องดูว่าถึงไหมเวลาตั้งไป ครับ ครับ ก็พนักงานสอบสวน
คนตั้งอะนะครับ ซึ่งซึ่งสิ่งที่จะช่วย
อาจจะไม่ใช่คลิปอย่างเดียวใช่ไหมคะอาจารย์อย่างที่ท่านรองบอกไว้เมื่อสักครู่นี้
พยานด้วยเพิ่งสอบไปสามปากรวมเจ้าตัวที่เสียหายด้วยนะ

เดี๋ยวนะคะเวลาหมอเขาวินิจฉัยเขาต้องเขียนด้วยเหรอคะ
ว่าสามารถถึงอะไรสามารถทำให้ตายได้
ถ้าเกิดรักษาไม่ทันท่วงทีอาจเป็นอันตรายถึงชีวิต

อันนี้คือตำรวจต้องไปขอให้หมอวินิจฉัย
หรือหมอวินิจฉัยตามวิธีปฏิบัติของ
เป็นหน้าที่ของหมอนะหมอนิติเวชโรงพยาบาลตำรวจก็มี

หมอที่เวทก็คือหมอที่เกี่ยวกับเรื่องเนี่ยคดีความทั้งหลายเนี่ย
แต่เอาถ้าฟังจากน้องฟางเมื่อสักครู่นี้เนี่ยนะคะ
ที่เธอบอกว่าส่วนของสมองเนี่ยไม่ได้มีเลือดข้าง

แต่ว่าตัวเธอเองมีอาการรู้สึกมีอาการ
แล้วอยากจะขอเอ็กซาเรย์อีกครั้ง
คือแบบนี้เนี่ยถ้าตัวน้องฟางนะคะตัวผู้เสียหายไปขอตรวจ
แล้วให้หมอวินิจฉัยให้หมอลงความเห็นเนี่ย

ไปบอกหมอให้เขียนหน่อยสิหนักอย่างนี้

ไม่ดิฉันจะถามว่าผู้เสียหายเนี่ยสามารถไปบอกหมอได้แค่ไหนคะ
ไม่ได้ผู้เสียหายไม่มีหน้าที่ไปบอกหมอ

แล้วเสร็จแล้วเวลาจะเขียนรายงานแพทย์เนี่ยนะ
หรือความเห็นแพทย์ก็เขียนตามความเป็นจริง ที่ปรากฏ อ่า

ก็เป็นการออกเอกสารเท็จอีกครับ

วิธีวิธีการเขียนวินิจฉัยของคุณหมอ
การตรวจร่างกายธรรมดา กับที่เป็นคดี

ไม่เหมือนกันใช่ไหม
นิติวิทยาศาสตร์มันเป็นเรื่องเกี่ยวกับเรื่องคดีความ

เพราะฉะนั้นก็ต้องรายงานความเห็นทางแพทย์
ให้มันรายงานการชันสูตรมันต้องชัดเจน ตามที่ปรากฏ อ่า

เพราะอย่างที่น้องบอกมาสักครู่นี้สิ่งที่
สิ่งที่เป็นมากที่สุดเนี่ยคือกระดูกรอง เบ้าตาเขาเนี่ยนะคะ อืม ครับ
แต่ว่าตรงสมองเนี่ยก็ไม่ได้เจออะไร
คนที่จะตรวจว่าตกลงมันมีผลหรือไม่มีผล

เป็นหมอเขาเรียกอะไรหมอนิติเวช ที่ต้องดูเกี่ยวกับคดีด้วย ใช่ครับ มีทุกโรงพยาบาล อาจารย์เมื่อสักครู่นี้
ที่ถามน้องน้องฟางไปเนี่ยนะคะกรณีเรื่องของการยอมความอาญายอมไม่ได้ทำร้ายร่างกายผิด ครับ
ไหมคะ อ่าแต่เรื่องของค่าเสียหายอันนี้คุยกันได้ ดิฉันกลับมาเรื่องของ สาหัส คุยกันได้
คดีอาญา คดีอาญา น้องผู้สาวหล่อที่ลงมือเนี่ย เอาเท่าที่อาจารย์ดู ที่เห็นหลักฐานเนี่ย เพิ่มข้อหาอะไรได้อีกเหรอ? อืม อืม ครับ ครับ
ก็ก็เนี่ยผมดูแล้วเนี่ยถ้าสอบพยานให้ลึกๆนะ
ดูจำนวนการเตะการตีที่ศีรษะเนี่ยของผู้เสียหายหลาย ๆ ครั้งเนี่ย

ดีไม่ดีอาจจะแจ้งข้อหาพยายามฆ่าเพิ่มได้นะ
อาจารย์ข้อหาทำร้ายร่างกาย ผู้อื่นจนได้รับบาดเจ็บสาหัสนี่นี่หนักไหมคะ อืมเออสิบ
ปีขั้นต่ำหกเดือน นะครับอ๋อ
แต่ถ้าเกิดพยายามฆ่าเขาตลอดชีวิต โทษสูงสุด นะครับ อื ม
เรื่องที่เขาไปต่างจังหวัดนี่มันจะมีผลอะไรต่อกัน

ก็อาจจะเป็นพฤติการที่เห็นว่าพฤติการหลบหนีอะไรมันไม่เกี่ยว
ไม่เกี่ยวใช่ไหมคะไม่เกี่ยวกับความหนักเบาของข้อหาหลักใช่ไหมคะ
ถ้าโทษจะเบาหรือไม่เบาก็เกี่ยวกับเรื่องรับสารภาพ
รับสารภาพหมายถึงรับสารภาพตลอดข้อกล่าวหานะ
ไม่ใช่บอกว่าคุณตีผมก่อนผมตีคุณอย่างนี้ไม่ใช่รับสารภาพนะไม่ใช่
อาจารย์สุดท้ายจริง หมดเวลาแล้ว คือคดีนี้ไม่ซับซ้อน อืมครับ

ขึ้นอยู่กับดุลพินิษฐ์ของตำรวจในการส่งฟ้องเท่านั้นเอง

หมดเวลาของรายการอาจารย์ได้ประเด็นทั้งหมดตั้งแต่ต้นรายการ